มาดูพิธีกรมากความสามารถกันดีกว่า
สำหรับยายยายยายที่หลายคนเรียกกันติดปากเขาไม่ได้แก่นะคะ
พี่ป๋อมแปมโด่งดังมาจากเป็นพิธีกรเธอเที่ยวไทยเนาะ

แล้วบอกเลยว่าไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน

เห็นว่าปีหน้าเนี่ยจะคลอดโปรเจกต์ใหม่อีกเพียบเลยนะคะ
เห็นว่ามีไอเดียบันเจิดเยอะมากทำงานหนักขนาดนี้
สุขภาพร่างกายยายเป็นยังไงบ้างเอาไปฟังยายหน่อยจ้า
ก็พูดตรงว่าก็ทำอันนี้มานาน
ก็สมมุติถ้าเราทออันนี้ปุ๊บก็ไม่มีอะไรกินแล้ว

ซึ่งจริงถ้าเรารู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงไปกับมัน
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบเออเราก็ยังพูดกับเราได้
เรายังไม่ได้แก่แก๊สไม่ได้กระหลกกระลาย
ปีหน้าก็จะเรามาทำงานเบื้องหลังเยอะขึ้น
อย่างที่เคยบอกแล้วก็แต่ว่าก็จะมีรายการใหม่ให้ดู
แต่เดี๋ยวรอดูกันก็จะเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวของความสนุกสนานในงานบุญ
ช่วงนี้กลับไปออกกำลังกายเยอะขึ้น
เบาลงค่ะ แล้วที่เห็นแก้มแดงขนาดนั้นไม่ได้ไปเมาอะไรมาที่ไหนนะคะเขาแต่งหน้าเพราะว่าเตรียมถ่ายขึ้นคอนเสิร์ตเจ็ดเซียนนั่นเองค่ะประมาณ
มีนาคมเดี๋ยวได้เฮฮากันอย่างแน่นอนนะรวมเทยกันมาเจ็ดเซียนเฮฮาขำขันแน่ค่ะ